ว่าเขาเตรียมที่จะฟ้องสื่อและพิธีกร
ที่ทำให้ตัวเขาและคุณบีเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้แน่ชัดนะคะว่ารายชื่อของสื่

แน่คือจะมีใครถูกฟ้องบ้างอันนี้ไม่รู้จริงจริงแต่มันก็มีการจับประเด็นของชาวเน็ตที่นำมาโยงกับกระแสนี้คนนึงค่ะที่ชาวเน็ตเขาพุ่งเป้าไปก็คือพี่หนุ่มกัญชัยพิธีกรสุดฮอตแห่งยุคค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนจากประเด็นนี้นะแต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของพี่หนุ่มกัญชัยก็ทำให้ถูกจับมาโยงค
กับประเด็นจนได้ คือพี่หนุ่มแกโพสต์ภาพตัวเองตอนถ่ายรายการภาพนี้ค่ะเนี่ยภาพนี้กำลังหล่อแบบโอป้าเลยแต่ถูกโฟกัสไปที่แคปชั่นเขาบอกว่าบอกเลยพ่อบ่ยั่นนะน้องนะ ค่ะ

ใช่แต่ทางฝั่งไฮโซปุ๊กเขาก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
พร้อมกับแคปชั่นว่าอีสานวันละคำยั่นตามพจนานุกรมแปลว่ากลัว
หลายคนก็เชื่อมต่อว่ามันมีความสอดคล้องอะไรกันหรือเปล่า
แต่เขาแท็กไปที่คุณวิวอลองอะไรเนี่ยค่ะ
คนนี้คือเพื่อนเขาเพื่อนสนิทเขานี่แหละ
แล้วที่สำคัญมันยังไม่จบทั้งคู่ต่างก็กดไลค์กันและกัน
เราก็เลยไม่รู้ว่าประเด็นนี้มันจะเป็นยังไงกันต่อ
ก็ต้องรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายละกัน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณฟุ๊กเขาจะฟ้องใครอะไรยังไง
นะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะ
กดไลค์ทั้งคู่ก็บ่อยั่นจ้ะ